พยายามที่จะต่อสู้เพื่อที่จะ พิสูจน์ให้เห็น ว่าไม่เคยมีพฤติกรรมที่จะไป เบียดบังเวลาของอสมทอย่างที่เข้าใจ
คือสิ่งที่พี่ยุทธพยายามจะต่อสู้ก็คือ
ในข้อเท็จจริง ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งไร่ส้มแล้วก็ทั้งอสมท ต่างฝ่ายต่างก็มีโฆษณาเกิน
ส้มเกินในเวลาเดียวกันอสมทก็เกิน
ตามข้อตกลงเรื่องการแบ่งเวลาโฆษณาในลักษณะ ห้าสิบ
เมื่ออสมทโฆษณาเกิน มันก็เป็นที่เข้าใจได้ว่า
มันก็จะต้องเป็นไปตามข้อตกลงตามสัดส่วนในลักษณะของห้าสิบ
ยุทธ์เองก็พยายามที่จะต่อสู้ตรงนี้
สิ่งที่พี่ยุทธแกจะเจ็บปวดมาตลอดช่วงระยะเวลาการต่อสู้ที่ผ่านมาก็คือ
การถูกกล่าวหาว่าไปเบียดบังเวลาของอสมท
ยุทธ์ต่อสู้ว่าคือในรายการโฆษณาเนี่ยมันมีอยู่สิบนาที
ไล่ส้มมีห้านาทีอสมทมีห้านาที
มันไม่ใช่ลักษณะที่อสมทขายโฆษณาได้สองนาที
แล้วไล่ส้มไปเอาอีกสามนาทีที่เหลือของอสมทมาใช้
แต่มันเป็นลักษณะที่อสมทก็ขายโฆษณาเกินห้านาทีมาโดยตลอด
ยุทธ์ก็พยายามต่อสู้ในส่วนนี้ว่าโฆษณาที่เกินในส่วนของไล่ส้ม
ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็คือตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน
ขณะที่ของอสมท ถ้าใบจำตัวเลขไม่ผิดมันก็จะอยู่ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดล้าน
อีกประเด็นนึงที่ที่จะรู้สึกสงสารพี่ยุทธ์มากก็คือ
พยายามที่จะต่อสู้ว่าในส่วนของ
โฆษณาเกินที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นการปกปิด
คือถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ในวงการทีวีหรือว่าเอเจนซี่
ก็จะทราบดีอยู่แล้วว่ารายการโฆษณาที่ออกไปในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกปิดไม่ได้
ถ้ามีการเกินเนี่ยวันสองวันก็ทราบอยู่แล้วไม่ต้องตรวจสอบก็เห็น
กรณีโฆษณาเกินของไล่ส้มที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีการส่งคิวโฆษณาที่เกินเนี่ยอย่างเปิดเผย
แล้วก็มีการเกินต่อเนื่องห้าร้อยกว่าวัน
ดังนั้นพี่ยุทธก็เลยพยายามต่อสู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะปกปิด
เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่ผู้บริหารของอสมทจะไม่ทราบ
หรือเจ้าหน้าที่ธุรการเพียงคนเดียวจะสามารถปกปิดได้
โฆษณา มันก็จะเหมือนกับมีระบบการตรวจสอบในตัวอยู่แล้ว
ดังนั้นเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องที่ปกปิดไม่ได้
ยุทธ์ก็พยายามที่จะต่อสู้ในประเด็นนี้
ส่วนอีกประเด็นนึงที่อยู่ในข่าวก็คือเรื่องของเช็คหกฉบับ
ยุทธ์ก็พยายามที่จะชี้แจงว่าเช็คแต่ละฉบับที่สั่งจ่ายออกไปมันมีที่มาที่ไปอย่างไร

มันเป็นการจ่ายตามที่พี่ยุทธชี้แจงก็คือ
จำนวนเงินมันไม่ได้สัมพันธ์กับเวลาของโฆษณาที่เกิน
แล้วมันก็เป็นการจ่ายในลักษณะที่หักภาษีนะที่จ่าย
ก็คือจ่ายแบบมีเศษสตางค์
ยุทธ์ก็พยายามที่จะต่อสู้ตรงจุดตรงนี้ว่า
ถ้าเกิดว่าจะทำทุจริตจริง เราจะทำแบบนี้ทำไม
ยุทธ์ก็พยายามจะชี้แจงต่อสารว่า
การจ่ายเช็คที่เกิดขึ้นมันเป็นการจ่ายเพื่อค่าช่วยประสานงานด้านการตลาด
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการปกปิดเลย

แอบดีใจที่ กรรมาธิการของสนช มีมติออกมา
ว่ากรณีของไล่ส้มที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นลักษณะของ time sharing ไร่ส้มก็เกินอสมทก็เกินแล้วก็ไม่ได้มีการปกปิด
ตอนนั้นไบท์ยังรู้สึกแอบดีใจเลยที่
เรื่องที่พี่ยุทธพยายามอธิบายอย่างน้อยก็มีคนเข้าใจ
ก็คือกรรมาธิการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก็ทราบว่าเรื่องนี้พี่ยุทธนำขึ้นสู่ศาลเช่นเดียวกัน
แต่ว่าก็แล้วแต่สารท่านจะพิจารณา
ประเด็นนี้ค่ะที่พี่ยุทธพยายามต่อสู้มาโดยตลอด
พวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีความหวัง

แง่ของ การเป็นเพื่อนร่วมงานกับพี่ยุทธ์ เป็นคนใกล้ชิด
เห็นใจ ไป
แล้วก็รู้สึกเสียดาย คือพี่ยุทธเป็นคนตั้งทำงาน
เป็นคนที่ซื่อสัตว์ ต่ออาชีพของตัวเองและต่อคนดู
ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่พี่ยุทธสอนพวกเรามาโดยตลอด
ยุทธ์รักงานข่าวรักอาชีพนี้มาก
ดังนั้นถ้าหากว่า พวกเราจะได้เห็นน้ำตาของพี่ยุทธ
เนี่ย มันก็จะคือทุกครั้งที่พี่ยุทธพูดว่า

เพราะว่าการทำงานมันก็คือชีวิตของพี่ยุทธ์
น้องรู้ไหมบางทีนะพี่ไม่อยากจะเปิดทีวีเลย เพราะพี่ไม่อยาก
สู้เต็มที่แล้วสารตัด กติกา ยืนยันมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ พี่ยุทธแกก็

คือคือจริงจริงต้องบอกก่อนว่าอ่า
สิ่งที่สิ่งที่เรา อยู่ใกล้ชิดกับพี่ยุทธ
ทำไมพี่ทำงานแทบทุกวันเลยทุกคนก็รู้
ตื่นตีสองตีสามขึ้นมาอ่านข่าว
แล้วก็เช้าไปอ่านข่าวหลายคนที่ดูอยู่

มันอยากมีเงิน วันหนึ่งหนูได้นั่งกินข้าวกับยุทธยุทธบอกว่ามึงรู้ไหมว่าวันที่กูไม่ได้ทำงาน
เป็นวันที่กูมากที่สุด เพราะ เพราะเขาเป็นคนที่รักในงานข่าวมาก
เขาถึงได้ ทุกคนพูดกับเขาว่าคือเขาคือกรรมกรข่าว
เพราะฉะนั้นหนูเลยถึงบางอ้อว่าอ๋อหนูรู้แล้วว่าความสุขของพี่คือ
พี่ตื่นมาตีสองตีสามพี่ได้มานั่งอ่านข่าว แล้วเช้ามาพี่ก็มาเล่าข่าวให้ทุกคนได้ฟัง
ว่าบ้านเมืองเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกครับว่า หนูเคยถามแกเหมือนกัน
ว่าเฮ้ยพี่แล้วเกิดอย่างนี้มันจะเป็นยังไง
อย่างที่พี่น้องไบร์ทบอกพี่ยุทธแกบอกว่าไม่นี่แผ่นดินแม่แผ่นดินพ่อกู
กูไม่หนีไปไหน กูก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต่อสู้เท่าที่เรามี ข้อมูลแล้วก็อยากจะสู้ได้
ก็อย่างที่บอกครับพี่ยุทธแกเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นหนูก็เคารพและนับถือน้ำใจในพี่ชายคนนี้นะครับ
ว่าเออแกก็แกก็ต่อสู้ตามตามขบวนทางทางกฎหมาย เหมือนกับทุกคน
แล้วก็แกก็ยอมรับในคำตัดสินนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พ่อแกก็บอกว่าก็ติดคุกเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรก็ก็ยังออกมา
กูไม่ได้ตายกูไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวกูก็ออกมา
เป็นคนที่มีกำลังใจดีมากแล้วก็เป็นคนที่ ให้กำลังใจนอกจาก
นอกจากเราจะได้กำลังใจจากแกแล้วหนูเชื่อว่า
แกก็เป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองดีมากแกบอกกับหนูว่าเฮ้ย
กูอยู่ได้กูอยู่ได้ เราก็เลย เออ คำพูดที่เราเสียใจมาก
คำพูดของแกที่เรารู้สึกเสียใจเนาะน้องไบร์ทก็คือแกบอกว่า
อย่างที่น้องไบร์ทบอกครับกูกูแทบจะไม่อยากดูข่าวเพราะว่า
กูอยากกูรักในอาชีพนี้กูจะไม่ทรยศกับคนดูของกู
แค่นั้นเองครับก็ ขอบคุณอ่าทุกคนนะครับ
ที่เป็นเป็นกำลังใจให้กับพี่ยุทธนะครับแล้วก็
ก็อย่างที่พี่ยุทธเคยกล่าวครับ ชีวิตต้องเดินต่อไปครับ